สนี้ทักผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะเด็กอายุสิบสองค่ะ
ไปเที่ยวเล่นกับแก๊งเพื่อนพี่ก็อายุอยู่ในแก๊งเขาเนี่ยอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ไปกัน สิบ คน
จังหวะจะกลับบ้านกันอยู่แล้วไปเห็นแก๊งอีกแก๊งหนึ่งอยู่กันประมาณสิบยี่สิบคนเหมือนกันนี่แหละ
แล้วก็แบบเอ้ยนั่นแก๊งเพื่อนเราหรือเปล่า
น้องอายุสิบสองคนนี้ก็เลยเดินไปทักบอกเฮ้ยว่าไง
ปรากฏแก๊งนั้นหันกลับมาโอ้โหเป็นคู่อลิค่ะ
เป็นคู่อริของเพื่อนนะไม่ใช่ของน้องเขานะ

เลยค่ะ

นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านทำผมนะคะ
คือตอนแรกได้ยินเสียงดังตู้มแรกเหมือนระเบิดปิงปองค่ะ

แล้วเริ่มเห็นเป็นวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์กันมา
สักพักตูมที่สองแล้วมันเห็นแสงไฟวาบขึ้นมา
แล้วตามด้วยตูมที่สามเนี่ยเขาบอกโอ้ใครยิงกัน
คราวนี้ลูกคงลูกค้าช่างทำผมวิ่งเลยนะคะ
วิ่งหาที่หลบกันอยู่ในร้านเลยอะค่ะ
ตำรวจสภนางรองได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีวัยรุ่นสองกลุ่ม
ประมาณสักสามสิบคนไล่ปลาระเบิดไล่ยิงแล้วก็ไล่ทำร้ายกัน
มีคนบาดเจ็บด้วยอยู่ริมถนนประดิษฐ์ปานะ
ใกล้กับอ่างเก็บน้ำหนองตะหมู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
นี่น้องคนเจ็บอายุสิบสองที่ไปทักผิดอะพี่อุ๋ย
คือตอนเจ้าหน้าที่มาเห็นเนี่ยคือนอนหายใจรวยรินเลยนะ
ที่ปากเนี่ยคือปากแตกเลือดกลบปาก
แต่ที่หนักจริงคือที่หัวค่ะ
เขาโดนฟาดเข้าที่หัวกับที่ปากค่ะ
โอ้โหเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรีบประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวน้องส่งโรงพยาบาลนางรองนะคะ
มีคุณยายน้องตามไปดูที่โรงพยาบาลด้วย

แล้วมันมีคลิปเหตุการณ์ตอนที่เขามีการจะไล่ยิงกันด้วยค่ะ
แอม ไปนู่นแล้วครับไปนู่นแล้วครับไปนู่นแล้วครับ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วครับไปนั่นแล้วครับพี่การที่เวฟเวฟอัตรา โดนไม้ตีหัวครับ ต้องปืนเลยครับ โดนไม้ตีหัว
ปืนอยู่ตรงไหนปืนมันยิงผมมันยิงไม่โดนครับ
ตอนนี้ตอนนี้กำลังไปโรงพยาบาลตอนนี้กำลังไปโรงพยาบาล
เนี่ยคือยายแบบกังวลมากเลยอะค่ะ

เพื่อนพี่ของน้องอายุอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ปี
เขาบอกว่าพวกเขาประมาณสักสิบกว่าคนได้
รวมถึงน้องคนเจ็บเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเดินเที่ยวกัน

ก็ไปเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุ ยี่สิบ คน
อายุนี่สิบสองถึงสิบสี่ก็รุ่นราวคราวเดียวกัน
คือน้องคนเจ็บเข้าใจว่าเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
ก็เลยเดินไปทัก แต่อีกฝ่ายหนึ่งหันกลับมาโอ้ย โดนไล่ทำร้ายยับเยินเลย
วันนี้ตำรวจสภนางรองก็เลยเชิญตัวกลุ่มวัยรุ่นฝั่งคู่กรณีที่ถูกกล่าวหาว่าอาจจะมีส่วนร่วมกับเหตุการณ์เนี่ย
มาสอบปากคำสี่คนแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกสามคนด้วย
คุณเนติชาวได้คุยกับ น้องอายุสิบสามปีกับสิบหกปีนะคะ
คือเขาบอกว่า คู่กรณีเนี่ยมีเรื่องกันกับเพื่อนในกลุ่ม
เรียกว่าตีกันอาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยค่ะ เป็นอย่างนี้ประจำเลย อืม
แต่ว่าน้องคนที่เจ็บที่โดนตีหัวจนเลือดข้างในสมองเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
ส่วนตัวของเนี่ยน้องอายุสิบสามกับสิบหกสองคนนี้เนี่ยก็เคยถูกเอาปืนไล่จ่อจนต้องวิ่งไปหลบในร้านหมูกระทะเหมือนกัน
ทีนี้ที่เห็นที่เห็นคนถือมีดเห็นไหมคะ

นั่นคือฝั่งฝั่งเดียวกันกับน้องคนที่ถูกตีหัวจนเจ็บนะ
เขาก็วิ่งหนีเข้าไปในร้านแถวนั้นน่ะ
ส่วนน้องคนที่ถูกตีหัวคนนี้คือน้องเขาก็ทิ้งรถแล้วพยายามวิ่งไปฝั่งตรงข้ามแล้ว

พอน้องสะดุดเท่านั้นแหละก็เลยถูกคู่กรณีตามมาทัน
แล้วก็โดนทั้งไม้ตีโดนทั้งรุมกระทืบเลย
ผมโดนปืนไล่จ่อครับ ผมไปหลบที่ร้านหมูกระทะ แต่เหมือนจะวิ่งไปร้านตรงข้าม แต่ว่าแบบ
เราได้คุยกับป้าของน้องคนเจ็บนะคะ
คุณป้าบอกว่าเมื่อคืนน้องอาเจียน
แล้วหมอยังบอกว่าเลือดยังคั่งในสมองอยู่ด้วย

ตอนนี้ต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
แต่ว่ารู้จักกับรุ่นพี่ในหมู่บ้านก็เลยชวนชวนกันไปเที่ยว
บอกเหตุการณ์นี้ถือว่าอุกอาจมากอยากให้ดำเนินคดีอย่างจริงจัง
ทีนี้อย่างที่บอกว่าตำรวจไม่ได้เรียกแค่ฝั่งเพื่อนน้องคนเจ็บมาสอบปากคำ
มีฝั่งคู่กรณีสี่คนด้วยที่เรียกมาสอบปากคำใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ

นักข่าวเราก็พยายามเข้าไปสอบถามว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นทำจริงหรือเปล่า

ไม่อยากบอกไม่อยากบอกอยากไป
ว่าอย่างนี้ค่ะ

เดี๋ยวกลับมานะฮะดูเหตุการณ์นี้หน่อย